ทีนี้เอ๊ะแล้ว รวมไทยสร้างชาติลุงตู่ยังไงนะกับทิศทางการเมือง
ต่อไปหลังจากนี้จะพักจะพอหรือยังไง ฟังเรื่องนี้ชัดๆค่ะ นั่นสิ
คุณผู้ชมทำแล้วทำอยู่อยู่ต่อจะอยู่ต่อจะทำต่อ
ในฐานะอะไรเป็นประธานยุทธศาสตร์พัก อันนี้
หัวหน้าพักออกมายืนยันถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ
คือพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้ลงสมัครแบบสอสอด้วย
ก็คือจะไม่ได้เข้าสภาแต่ว่าจะเป็นอะไรนะ
ประธานยุทธศาสตร์ ใช่แหมตอนแรกอะที่ที่แรก
คุณธนกรออกมาบอกว่าคือผมก็คาดว่าท่านก็น่าจะพักนะ
เพราะท่านก็ทำงานมาเนี่ยแบบแปดเก้าปีทำมาเยอะ
เพื่อประเทศชาติแล้ว หลังจากนี้จะได้ใช้เวลาพักผ่อนบ้าง
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติมีการโพสต์ข้อความ
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะยืนยันเลยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะยังคงเดินหน้าทำงานกับพรรคต่อไปในฐานะประธานคณะกรรมการ
กำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคเพื่อที่จะเสริมสร้างเอ่อ
เสริมสร้างพักให้แข็งแกร่งแล้วก็เป็นหลักในการปกป้อง
แล้วก็ค้ำจุนสถาบันหลักทั้งสามของประเทศเป็นความหวังให้คนไทยทุกรุ่นที่รักชาติ
รักแผ่นดินในแนวทางเดียวกันแล้วก็ในโพสต์เนี่ย
มีการขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะคะที่ทำให้ทางพักเนี่ย
สอสอเขต ยี่สิบสาม คน ปาร์ตี้ลิสต์อีก สิบสาม คน รวม สามสิบหก คน
อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของพักที่เพิ่งจะก่อร่างสร้างตัว
ใช้เวลาหาเสียงแค่ช่วง สี่ห้า เดือน ก็ยอมรับนะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามต่างๆทีนี้ฟังทางฝั่งหัวหน้าพักไปแล้วใช่ไหม
ที่มีการโพสต์มาดูทางด้านพลเอกประยุทธ์หน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เข้าธรรมเนียบตามปกติเลยเซ็นเอกสารเคลียร์งาน
ไม่ได้มีวาระการประชุมอย่างเป็นทางการนะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย
ที่จะถึงเนี่ยค่ะทางพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ได้มีกำหนดงานราชการ
นอกจากจะมาเป็นประธานประชุม ประชุมครม.วันอังคารตามปกติ
อังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภานะคะ แล้ววันจันทร์อะวันจันทร์ที่ ถ้าเกิดว่าดูปฏิทินการเมือง
วันจันทร์พลเอกประยุทธ์ก็จะเข้าพักรวมไทยสร้างชาติตอนสี่โมง
และจะประชุมกับว่าที่สสที่ได้รับเลือกตั้ง สามสิบหก คน
ไม่รู้ว่าตอนที่ประชุมกันอยู่จะมีการเปิดดูไลฟ์ไหมไลฟ์ของการแถลงตอนสี่โมงครึ่ง
พี่มานพเนี่ยบอกว่าอยากรู้ว่าคุณพิธากับก้าวไกลจะไปที่ปลวกแดงระยองหรือเปล่า
คุณผู้ชมผมไปเช็คมาให้เลย ในเพจก้าวไกลระยองเขาบอกว่ากำหนดการเป็นอย่างนี้นะ ค่ะอืม ค่ะ
แล้วไปตลาดสารสแล้วไปกลับรถโฮมโปร

แล้วก็นี่ใครที่รออยู่สำหรับชาวระยองขออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
ตอนสามโมงครึ่งถึงสี่โมง

ก็จะมาปราศัยขอบคุณที่ลานดินข้างโรงพยาบาลปลวกแดงสอง
เผื่อใครจะไปตามให้กำลังใจชาวด